เรื่องราวของวัดบังคลานที่จังหวัดพิจิตรมีมาอีกแล้ว
ยังไม่จบ มีมาเป็นระยะ เดี๋ยวดูล่าสุดหน่อยนะฮะ
มีผู้ที่เขาไปคัดค้านนะฮะแล้วก็แสดงพลังนะ
ถือป้ายเดินขบวนขอขับไล่สวกิติศักดิ์รัตนวราหะ
อุ้ย ชื่อนี้รู้จักกันดีใช่ไหม ใช่ค่ะ
เป็นหนึ่งในสวที่เขาบอกสวตัวตึงเลย ตัวตึงของสภา

แต่ว่ามาอยู่ที่วัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตร
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะฮะ

นี้นะครับ

ถ้าแน่จริงก็ออกไปค่ะออกไป ไม่อยู่วัดไม่พัฒนาวัดน้ำขึ้น
วัดเสื่อมโทรม ภาพประกอบมีค่ะหลักฐานมีไปดูในโซเชียลกินเงินวัดใช้วัดฟรีเนี่ยไฟฟ้าฟรีไม่เสียเงินน่ะได้เงินที่สภาแต่มานั่งอย่างนี้ นั่งเป็นเปรตเฝ้าวัดทำไมออกไป
ออกไปได้แล้วนะคะออกไป ชาวบ้านไม่ได้

ประเทศ ถ้าคุณอ่านหนังสือออกคุณก็ไปดูในพวกโซ
อ่า
อันนี้เป็นมุมของชาวบ้านในตะมนต์บางคลานอำเภอโพทะเล
จังหวัดพิจิตรนะฮะประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับ
นำโดยพลโทฉลวยแย้มโพชัยเป็นอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรม
จังหวัดพิจิตรนะฮะเป็นชาวบ้านในฝั่งของพระครูวิสุทธิวรากร
จ้าวาดวัดบางคลานรูปใหม่ ซึ่งยังเข้าวัดไม่ได้ ค่ะ
นี่เป็นปีแล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย นานแล้วฮะยังเข้าวัดไม่ได้
วันนี้ก็มารวมตัวนะฮะถือป้ายเดินขบวนขับไล่สวกิติศักดิ์
สมาชิกวุฒิสภาบอกให้ออกจากวัดไป ท่านเป็นสวกำแพงเพชร
ยุ่งอะไรกับจังหวัดพิจิตรที่วัดบางคลาน
แต่สวกิติศักดิ์บอกว่าก็ชาวบ้านอีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยกับ
เจ้าวาดรูปใหม่เนี่ยไม่อยากให้เข้าวัดเนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือผม
ผมก็เลยต้องมารักษาวัดนี่ซ้ายมือนั่นคือพลโทฉลวย ค่ะ
ขวามือสวกิติศักดิ์ ซึ่งอันนี้เป็นภาพก่อนหน้านี้นะฮะ
เมื่อไม่กี่วันท่านก็เพิ่งออกมาหน้าวัดนี่แหละแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่านี่ยังอยู่ในวัดหรือเปล่า
คือวัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ หรือว่าวัดหลวงพ่อเงิน นะ ค่ะ
อยู่ที่ตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของมหากราบเรื่องนี้
มันต้องเริ่มตั้งแต่ปีสองห้าห้าเจ็ด นี่ ค่ะโอ้โหย้อน กลับไปเก้าปี
นี่สองห้าหกหกแล้วนะฮะคือช่วงนั้นเนี่ยทางพระฝ่ายปกครองในพื้นที่มีคำสั่งปลด
พระครูวิสิตศรีลาพรจ้าวาดวัดบางคลานในขณะนั้นออกจากตำแหน่ง
เพราะว่าถูกร้องเรื่องการบริหารเงินของวัดเนี่ยไม่โปร่งใส
แล้วก็มีการตั้งพระครู พิสุทธิวรากร มาเป็น เจ้าวาดวัดบางคลานแทน

คุณรัชพรก็ดูแล้วกันว่ากี่ปีแล้วเข้าวัดไม่ได้

คือตอนนั้นเนี่ยพอมีการตั้งพระครูวิสุทธิวรากรมาเป็นเจ้าวาดวัดรูปใหม่เนี่ย
เข้าวัดไม่ได้นะฮะเพราะว่าจ้าวาดวัดรูปเดินท่านก็ฟ้องร้องท่านก็บอกว่าเนี่ยมันมีปัญหาได้รับการแต่งตั้งยังไม่คือฟ้องกันไปฟ้องกันมา
แต่ก็ยังเข้าวัดไม่ได้นะฮะมีลูกศิษย์ของฝั่งเจ้าวาดเก่าท่านก็ อยู่ที่วัดก็ปกป้องรักษาวัดแล้วเขาก็ไปขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมกับ คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ ค่ะ
เพราะ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปี หกห้า พระครูวิสิตศรีลาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดบางคลานเนี่ยท่านมรณภาพ
คนก็เลยมองว่าเอออย่างนี้อาจจะเริ่มพูดคุยกันได้หรือว่าอาจจะจ้าวาดรูปใหม่
อาจจะเข้ามาจัดการดูแลปัญหาอะไรในวัดได้นะฮะ ซึ่ง ตอนนั้นศาลก็มีคำสั่งในคดีนะฮะ
ที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ยเมื่อห้าเมษาหกหกนะฮะให้มีการส่งมอบทรัพย์สินของวัดบางคลาน
กับกรรมการวัดชุดใหม่และเจ้าวาดวัดชุดใหม่ แต่ก็ถูกขัดขวาง ปิดประตูนะ คล้องโซ่เข้าไม่ได้นะครับ
ที่มันพีคที่สุดก็คือเมื่อหกเมษาหกหกตอนนั้นบานปลายถึงขั้นมีการใช้กำลังทำร้ายกัน
ที่ว่ามีการบุกเข้าวัดกันอะค่ะแล้วก็มีเรื่อยมาเป็นระยะนี่ขวามือจำได้ไหมตอนนั้นอะ
ที่โอ้โหตอนนั้นปกครองเอ่ยตำรวจเอ้ยหนีกันกระเจิงเอาไม่อยู่อะ
เรื่องใช้จ้างวานเรื่องก่อเหตุวิวาสเรื่องบุกรุกแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
มีการร้องเกี่ยวกับเรื่องของ จริยธรรม ของสวกิติศักดิ์นะฮะร้องไปยัง คณะกรรมการ
ให้พิจารณาเรื่องนี้นะครับซึ่งวันนี้มีผลออกมาแล้วนะฮะ

หรือว่าพลโทฉลวยที่มาเนี่ยนะฮะก็พยายามบอกถึงวัตถุประสงค์นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่สวกิติศักดิ์เนี่ยจะต้องยุติบทบาท

เพื่อให้เจ้าวาดรูปใหม่เนี่ยได้เข้าวัดแล้วก็เข้าไปทำหน้าที่
ลองฟังตรงนี้หน่อยนะฮะ

นะแถลงใจ คณะสงฆ์พระพุทธศาสนา

ท่านกิติศักดิ์นะครับนะ
เวลาประชุมจังหวัดนะฮะเวลาประชุมสภาเห็นไหมฮะ
ชี้หน้าว่าคนนู้นคนนี้ตลอด
พลโทฉลวยบอกว่าชาวบ้านบางคลานเนี่ย
ถูกครอบงำจากคนต่างถิ่นโดยเฉพาะสวกิติศักดิ์
อยู่กำแพงเพชรแล้วมาอะไรที่วัดที่พิจิตร
นี่ฮะ มีการใช้ กิริยาก้าวร้าวกับเจ้าวาดวัดบางคลาน
เมื่อสิบสามกันยายนที่ผ่านมาด้วยไม่ยอมให้เจ้าวาดเนี่ยเข้าวัดเนี่ย

ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ช่วยมาดำเนินการให้หน่อยเอาดูเหตุการณ์วันนั้นหน่อยสิบสามกันยายน
คือเขาจะเข้าวัดหลายรอบแล้วเขาเข้าไม่ได้นะ
ขอร้องแยกออกไป พูดกับท่านดีๆนะครับ ตอนนี้โยมมาทำอะไรเนี่ย โยมมาทำอะไร ฮะ มา

เปิดประตูหน่อยดิเปิดแล้วไม้เข้า เปิดทำไมล่ะ

วัดเนี่ย อ้าวก็โยมก็ต้องเปิดให้โยมดูแลอยู่ไม่ใช่เหรอวัดอะโยมดูแลไม่ใช่เหรอวัดอะ
คุณเนี่ยดูแล ครับครับ ทำไมเข้าไม่ได้อะ ดูแล ให้เขาเข้าสิฮะ จะไปรู้เลยอะ จะเข้าไปดี

คือฝั่งด้านในอาจจะเป็น ลูกศิษย์และกรรมการวัดของจ้าวาดวัดรูปเก่าที่ถูกปลด

แล้วก็สวกิติศักดิ์ที่เขาบอกว่าทางฝั่งนั้นเขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสวกิติศักดิ

เนี่ยถ้าเจ้าวาดรูปใหม่อยากเข้าก็เชิญเข้าสิ
ก็เข้าไปสิว่าอย่างนี้ แต่ให้เข้ารูปเดียว
ข้างในบอกกล้าเปล่ามารูปเดียวอะแน่จริงก็เข้ามา
เจ้าวาดรูปใหม่ก็ไม่กล้าเข้า เพราะว่ามันต้องมีการส่งมอบทรัพย์สิน
ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินอะไรต่างของวัดว่าโอ้โหตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ที่ถูกคำสั่งให้ให้ปลดจากตำแหน่งเจ้าวาดเนี่ย บัญชีอะไรพวกนี้มันแบบไหนอะไรยังไง
ชาวบ้านบอกจะเข้าไปทำบุญอะไรกันมันก็เนี่ยมันเลื้อรังมาจะสิบปีแล้วเนี่ย
วันนี้ชาวบ้านฝั่งพระครูวิสุทธิวรากรนะฮะเจ้าวาดวัดบางคลานรูปใหม่เนี่ยฮะ
ก็เลยถือป้ายมาเดินขบวนขับไล่สวกิติศักดิ์นะฮะให้ออกจากวัดนะ
แล้วอยากให้ทางวุฒิสภาช่วยถอดถอนออกจากตำแหน่งให้หน่อย
หรือว่าใครเข้ามาดูแลให้หน่อยขนาดบิ๊กโจ๊กมาดูแลคดีแล้วยังยังเข้าวัดไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าตำรวจในพื้นที่ก็ต้องพยายามคือไม่ให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นของกลุ่มชาวบ้าน
นี่เห็นไหมฮะเบื้องต้นทางกลุ่มชาวบ้านในฝากของเจ้าวาดวัดรูปใหม่นะครับ
วันนี้ก็มาประท้วงอยู่ที่หน้าวัดอยู่หนึ่งชั่วโมงนะฮะก่อนจะแยกย้ายกันไป

เอาเป็นว่าวันนี้ก็ยังตรึงกำลังอยู่กันกันแค่ตรงนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของวุฒิสภานะครับที่มีคนยื่นเรื่องขอให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะฮะ
ช่วยตรวจสอบแล้วก็วินิจฉัยเรื่องจริยธรรมของสวกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับ
จากกรณีไปสร้างความขัดแย้งที่วัดบางคลาน ล่าสุดวันนี้ที่ประชุม
วุฒิสภา ซึ่งวันนี้มีคุณสุภาชัยสมเจริญทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะฮะ
เป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ได้แจ้งผลการประชุม พิจารณาลงคะแนน
เป็นการลงคะแนนลับเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมที่คณะกรรมการไปตรวจสอบ
แล้วนะฮะพบว่าสวกิติศักดิ์ไม่ขัดจริยธรรมไม่ผิดจริยธรรม มีการลง
คะแนนกันไปเรียบร้อยเสียงส่วนใหญ่มองว่าไม่ผิดจริยธรรม ก็ถือว่า